มาเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ระดับ เจ็ดจุดแปด ที่ประเทศเนปาล
ซึ่งก็ได้สร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนโบราณสถานรวมไปถึงเมืองสำคัญต่างๆ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปกว่า แปดพัน คน
แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้นะครับความเสียหายส่วนมากยังไม่ได้รับการฟื้นฟู
อาคารนับแสนยังถูกทิ้งไว้โดยไม่ได้รับการซ่อมแซม
รวมไปถึงโบราณสถานสำคัญกว่า หกร้อย แห่ง
ที่ยังคงอยู่ในสภาพไม่ต่างจากหลังเกิดเหตุ
ไปติดตามสภาพของเนปานในขณะนี้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
นี่คือสภาพความเสียหายของพระราชวังเก่าที่จตุรัสดูบา

ซึ่งกำลังรอคอยให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมทำการซ่อมแซม
เช่นเดียวกับวัดพุทธเจดียสถานและอาราม
ซึ่งถูกสร้างขึ้นราวช่วงศตวรรษที่ ห้า

ที่ยังคงอยู่ในสภาพที่รอคอยการฟื้นฟู

ในประเทศเนปานเมื่อเกือบหนึ่งปีที่แล้ว
แต่สำหรับประเทศที่ยากจนอย่างเนปาน
การฟื้นฟูประเทศที่ถูกทำลายจนพังพินาศ
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายกว่า สองแสนล้านบาท

แม้ว่าเนปานจะได้รับเงินบริจาค
เพื่อการฟื้นฟูกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทจากนานาชาติแล้วก็ตาม
แต่ที่ผ่านมารัฐบาลก็ยังไม่มีการอนุมัติโครงการฟื้นฟูใดๆแม้แต่โครงการเดียว
การที่รัฐบาลเนปานดำเนินการอย่างเชื่องช้า
ไม่ได้เป็นเพราะรัฐบาลต้องการเรียกเงินบริจาคเพิ่มเติม
แต่เป็นเพราะระบบราชการที่ไร้ประสิทธิภาพ
และรัฐบาลที่ทำงานอย่างเชื่องช้า
รัฐบาลเนปานต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมืองนานับประการ
ซึ่งรวมถึงการเดินขบวนประท้วงของชนกลุ่มน้อยต่างๆ
ทำให้รัฐบาลต้องใช้เวลานานถึงเก้าเดือน
กว่าจะจัดตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง
ต่อการฟื้นฟูประเทศจากเหตุแผ่นดินไหว

แนวทางการปฏิบัติของหน่วยงานนี้

ต่างพากันหงุดหงิดกับการทำงานที่ล่าช้า
และบางรายยกเลิกเงินบริจาคไป

ที่บังคับให้รัฐบาลต้องเซ็นสัญญากับผู้ที่เสนอราคาต่ำที่สุดเท่านั้น

การจะซ่อมแซมโบราณสถานสำคัญทั้งหมด
ก็ต้องใช้เงินกว่า หกพันแปดร้อย ล้านบาทแล้ว
यो पुनर्निर्माणको काम भनेको चाहिँ नि अलिकति चुनौतीपूर्ण काम हो, किनभने हामीले नयाँ। อย่างไร ก็ตามกรม โบราณค ดี ได้ออกมา แก้ต่าง ว่า
พวกเขาได้ส่งคนงานเข้าไปฟื้นฟูบูรณอาคาร

แต่ภารกิจการฟื้นฟูบูรณะโบราณสถานนั้นเป็นงานที่ยากมาก
เพราะทางกรมโบราณคดีก็ยังขาดแคลนข้อมูล
เกี่ยวกับโครงสร้างของโบราณสถานเก่าแก่เหล่านี้
แม้แต่วัดกุมารีอันเป็นที่พำนักของกุมารี
ซึ่งถือเป็นตัวแทนของพระอุมาเทวี
ตามความเชื่อศาสนาพุทธและฮินดู ก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
แม้แต่กุมารีเองก็ยังต้องทนพำนักที่วัดที่เสียหายแห่งนี้
ขณะที่นักบวชจำนวนมากยังคงพำนักตามวัดวาอารามที่ปรักหักพัง
ที่เมืองพักตะปูอันเป็นเมืองเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปี

ชาวบ้านและหน่วยงานราชการในระดับท้องถิ่น
ตัดสินใจลงมือซ่อมแซมและสร้างวัดเก่าแก่
อันเป็นที่สถิตของเทพวิศนุกันเอง
โดยอาศัยเงินบริจาคและแรงงานจากอาสาสมัคร

รัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการบูรณะซากโบราณสถานแต่อย่างใด
ขณะที่ประชาชนบางกลุ่มตัดสินใจลงมือฟื้นฟูประเทศด้วยกำลังของตัวเอง
ประชาชนอีกจำนวนมากยังคงตัดสินใจที่จะรอคอย
ก็เพราะเกรงว่าถ้าหากลงมือด้วยตัวเองแล้ว
จะขัดต่อกฎหมายควบคุมอาคาร
แต่บางส่วนก็ยังคงรอคอยด้วยความหวังว่า
รัฐบาลจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูและเยียวยา